ชาวบ้านชาวบ้านอยู่ในชุมชนวัดหลวง
เขาพยายามช่วยกันจับวัยรุ่นชาวพม่าสองคน

ก่อเหตุลักษัพในชุมชนสองวันติดต่อกันแล้ว
ซึ่งในระหว่างการที่ช่วยกันจับกลุ่มเนี่ยนะคะ
มีชาวบ้านคนหนึ่งเขาถ่ายภาพเหตุการณ์
ช่วงที่ชาวบ้านช่วยกันไว้ได้นะคะ

นี่กลางค่ำกลางคืนแบบนี้นะครับ

คนหนึ่งขี่จักรยาน คนหนึ่งขี่จักรยานยนต์ อ่าฮะ ครับ
ก่อนที่นายสมชายอิดแมน

และผู้เสียหายได้ช่วยกันจับกลุ่มนายโมฮามัติ
และนายอยู่ปายสองชาวพม่า
ที่ก่อเหตุลักษัพสองวันติดต่อกันในชุมชน
โดยนายโมฮามัติก่อเหตุก็คือการเข้าไปลักทรัพย์
ทั้งโทรศัพท์จักรยานยนต์
และทรัพย์สินอื่นอีกหลายรายการนะคะ
ส่วนนายยูปายปีนเข้าไปลักทรัพย์
ชาวบ้านได้โทรศัพท์มือถือไปหนึ่งเครื่อง
พอดีผู้เสียหายตื่นมาเห็นก็เลยล้อมตัวจับกลุ่มเอาไว้ได้ค่ะ
ต่อมานะคะตำรวจสพแม่สอดได้นำตัวทั้งสองคน
ตรวจหาหลักฐานที่บ้านคนร้าย

ว่าจะเป็นรถจักรยานรถจักรยานยนต์ที่ใช้ในการก่อเหตุและหลักฐานอื่น

ซึ่งมีผู้ร่วมขบวนการอยู่ทั้งฝั่งไทยและฝั่งพม่าอีกหลายคน
จากนี้ผู้เสียหายซึ่งเป็นชาวพม่าเหมือนกัน
รถจักรยานยนต์ถูกขโมยไปค่ะเปิด
บอกได้โทรศัพท์ไปสอบถามเพื่อนทางฝั่งพม่าว่ามีรถจักรยานยนต์ลักษณะเหมือนกับรถของตัวเองเนี่ยที่หายไปหรือเปล่า
ทราบจากเพื่อนฝั่งพม่าว่ามี มีรถเหมือนที่นายโทรมาถามเลยเนี่ย
และอาจจะเป็นรถของนายอาบูด้วยเพราะรถคล้ายกันมาก

โดยคนร้ายได้ใช้วิธีการนำรถจักรยานยนต์ซุกไว้ใต้พืชผักผลไม้ในรถขนถ่ายสินค้าระหว่างประเทศ
ซึ่งสามารถตบตาเจ้าหน้าที่ได้เหมือนกันนะคะ
ทำให้สามารถหลุดรอดข้ามฝั่งไปได้และนำไปจ่ายนำไปจำหน่ายที่ฝั่งพม่า
ซึ่งพอทราบข่าวก็จะประสานไปยังผู้ที่รับซื้อพร้อมที่จะขอไถ่คืนรถ
คาดว่าจะคงคุยกันได้เพราะเป็นคนชาติเดียวกันค่ะ